วันนี้เป็นพาดหัวเจ้าสัวเปรมชัย

ปฏิเสธทั้งสามข้อหา
สารให้ประกันตัวคดีครอบครองงาช้าง
เมื่อวานี้คำพูดของเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ
ก็คือเสียใจที่สังคมมองว่า

ความจริงจะปรากฏในชั้นศาล
มีคนมีประชาชนที่ไปรอกัน
เข้ารายงานตัวของเจ้าสัวเปรมชัย
อยู่ที่บกปทศ.

แล้วตะโกนถามเจ้าสัวเปรมชัยบอก

เนื้อเสือดำเนี่ยอร่อยไหม
เจ้าสัวเปรมชัยไม่ตอบ
ก้มหน้าก้มตาไม่ตอบโต้
และอีกหนึ่งคำพูดของเจ้าสัวเปรมชัย

นี่ผมรวบรวมสามหัวข้อนี้ไว้ก่อนนะ
และเดี๋ยวเราขยายดูข่าวเมื่อวานนี้กันนะครับ

นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เพื่อจะรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มอีกสามข้อหาก็คือ หนึ่ง.

ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสงวน
และคุ้มครองสัตว์ป่าพศ๒๕๕๙

ครอบครองงาช้างนั่นเองนะครับ
ที่มีการแจ้งข้อหา
ร่วมกันครอบครองกับนางคณิตากรณสูตรภรรยา

มีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สองคือ

ปืนเพราะว่าการตรวจพบอาวุธปืนที่บ้าน

ปปปเป็นผู้รับผิดชอบนะฮะก็คือป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะนั่น
งาน ครับ นี่สามข้อหาที่เมื่อวานนี้นะฮะเจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยไปรับทราบ

ยังได้เรียกนางคณิตากรณสูตรภรรยานายเปรมชัย

ซึ่งเป็นผู้รับรองงาช้างให้นางคณิตาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง

สัวเปรมชัยมาคนเดียว

ภรรยาบอกว่าให้เหตุผลบอกติดอบรมที่ศาล
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนางวันดี
ซึ่งเป็นคนที่เซ็นรับรองงาช้างเมื่อวานนี้ไม่มาเหมือนกัน
โดยให้เหตุผลบอกว่าได้รับหมายเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง

จะต้องให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
ก็คือได้รับเร็วเกินไปเตรียมตัวเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาไม่ทัน
กับภรรยานายเปรมชัยแล้วก็นางวันดี

ต้องมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้

ตำรวจก็สอบปากคำนายเปรมชัยจนเสร็จสิ้น
ได้พูดคุยกันจนเสร็จสิ้น
ทั้งพูดคุยกับตำรวจของปทศ.
แล้วก็พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีชัยพลชัดชัยเสน
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนสืบสวน
แล้วก็พันธ์ตำรวจเอกชะยุทธ์มารยาทนะครับ

แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ของปปด้วย
ครับ นะครับ เมื่อวานนี้พอสอบปากคำเสร็จสิ้น
ตำรวจได้คุมตัวนายเปรมชัยไปขออำนาจสารอาญาฝากขัง
และระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายเปรมชัย

โดยเดินลงมาชั้นล่างอาคารเพื่อเข้าห้องเวร
อย่างที่บอกไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตอนต้น
ว่ามีประชาชนตะโกนถามนายเปรมชัยว่า
เนื้อเสือดำอร่อยไหม
นายเปรมชัยได้แต่เดินก้มหน้าก้มตาไม่ตอบโต้นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มต่อต้านกรณีล่าสัตว์ป่า
นายเปรมชัยชูป้ายประท้วงเชิงสัญลักษณ์

โดยกลุ่มคนเหล่านี้เขามายืนรอดูนะ
กะจะเจอหน้านายเปรมชัยให้ได้เลย
นายเปรมชัยก็เงียบไม่ตอบโต้
และนายเปรมชัยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าเสียดำ
อยากฟังเสียงของเจ้าสัวเปรมชัยไหม

ครับ วันนี้รู้สึกกระแสสังคมที่กดดันคุณเปรมชัยด้วย ก็ ผมว่าเสียใจนะฮะที่ทุกคน ครับ คิดอย่างนั้นแต่ว่า เดี๋ยวก็ความจริงก็คงปรากฏเสียใจนะฮะที่ทุกคนมีความรู้สึกอย่างนี้กับเรื่อง เรื่องของผมนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่า ความจริงและเรื่องในศาลอะไรทุกอย่างก็จะปรากฏนะ ยืนยันได้ไหมครับว่าวันนั้น แท็กไม่เปิดรถอะแท็ก หมายความว่าณเวลานี้ยังยืนยันว่าไม่ไม่ได้ฆ่าเสือดำใช่ไหมครับ ไม่
คือเป็นช่วงที่ทางพนักงานสอบสวนของปทศ.

ผู้ต้องหาครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม
หลายคนถามว่าอ้าวแล้วเมื่อวานเนี่ย

ทำไมถึงไปฝากขังแค่ข้อหานี้อีกสองข้อหา
ครอบครองอาวุธปืนล่ะและอีกหนึ่งข้อหาล่ะติดสินบนเจ้าพนักงานยังไงฮะอันนี้ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจ ค่ะสำหรับ
ข้อหาติดสินบนนะคะพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่
โดยเฉพาะเรื่องของการสอบปากคำเจ้าหน้าที่
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
เจ้าหน้าที่ที่มีคลิปบันทึกเสียงเอาไว้
เพื่อให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นก่อน
นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการเชิญตัวของหัวหน้าวิเชียนเนี่ย
เข้าไปให้ข้อมูลด้วยนะกับทางของบกปป
อันนั้นก็ว่ากันในเรื่องของสินบน
อีกหนึ่งข้อหาคือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
คือเรื่องนี้พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลบอกแบบนี้ครับ
สำหรับข้อกฎหมายที่มีปัญหาก็คือเรื่องของกรรมเดียว
แต่ผิดกฎหมายหลายบทเช่นการครอบครองอาวุธปืน
จากการตรวจสอบพบมีอาวุธปืนที่เป็นปืนคาบศิลา

กำลังพิสูจน์อยู่ว่าเป็นโบราณวัตถุหรือศิลปะวัตถุหรือไม่
ซึ่งเมื่อวานนี้มีการเชิญทางกรมศิลปากรให้มาดูด้วย

ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีก
ตามพรบโบราณสถานและวัตถุ
เห็นไหมกลายเป็นเรื่องซ้ำซ้อนที่ต้องตรวจสอบปืน
แล้วก็กรมศิลปากรก็เปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้
มีการตรวจสอบปืนคาบศิลาแล้ว
บอกว่าจากการตรวจสอบลักษณะของปืนคาบศิลาและลวดลายต่าง
สันนิษฐานได้ว่าเป็นปืนสมัยปลายรัชกาลที่ห้า
ซึ่งถือว่าเป็นโบราณวัตถุตามพระราชบัญญัติโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่
และดูจากรูปแบบลักษณะน่าจะมาจากประเทศอังกฤษ
ถ้าถามเรื่องราคา ราคานี้ยังไม่ชัดเจนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อกระบอก

ถ้ามีลายก็จะ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งปืนที่พบว่านายเปรมชัยครอบครองเป็นปืนไม่มีลาย

แต่อย่างที่บอกไปเป็นปืนโบราณจริง
ถามว่าสามารถครอบครองได้ไหมกรมศิลปากรบอกแบบนี้
ประชาชนสามารถครอบครองได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
เนื่องจากกรมศิลปากรยังไม่มีการประกาศไว้
แต่ตำรวจก็บอกว่าแม้ว่าจะไม่มีการประกาศไว้
ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าได้มาแบบไหน

ดังนั้นจึงยังไม่มีการนำตัวไปฝากขัง
ในสองข้อหานี้ ทั้งติดสินบน
แล้วก็ข้อหาครอบครองอาวุธปืน
เท่ากับเมื่อวานนำตัวผู้ต้องหา
ฝากขังในข้อหาครอบครองงาช้าง

หลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาทด้วยกัน

ระหว่างที่มีการสอบสวนระหว่างฝากขัง

โดยสารพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
พร้อมกำหนดเงื่อนไข
ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้น
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาล

พอเดินออกมาจากศาลแล้วก็มีสีหน้าเรียบเฉย

ผู้สื่อข่าวรายงานมาแบบนี้ บอกว่าก็กระทบต่อตนเองต่อจิตใจอย่างมาก
นายเปรมชัยยืนยันว่าไม่มีเรื่องของการขอความช่วยเหลือ
ด้านคดีแต่อย่างใด เรื่องนี้ยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ ค่ะ อืม
จากนั้นก็เกิดความชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะฮะเมื่อนายเปรมชัย
เดินหารถที่มาส่งตัวเองไม่เจอ
ใช้เวลาเดินหาใน ยี่สิบ นาทีกว่าจะติดต่อคนขับรถได้
แล้วก็เดินทางออกจากศาลในสภาพเหงื่อโซกหน้า
แล้วก็ในสภาพที่ประชาชนไปรอดูกันเยอะ
วงในเป็นผู้สื่อข่าววงนอกเป็นประชาชนที่มาดู
แล้วก็มีอีกวงหนึ่งคือคนที่อยากมาเฝ้าดู
การติดตามการทำงานของตำรวจ

เมื่อวานนี้มีคำถามต่อพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล
ถึงความมั่นใจในการทำคดี
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลถูกคำถามนี้ไป
นี่คนรวยจะหลุดคดีหรือเปล่า

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล
ตอบเรื่องของคดีว่าอย่างไรฟังเสียงกันนะครับ
มีล่าช้าแล้วครับเพราะว่าพอเริ่มแจ้งข้อหานะฮะวิทยาก็เริ่มควบคุมนะฮะ เราก็ต้องไปผัดฟ้องอะไรตามระเบียบอยู่แล้วนะครับ เราจะคัดค้านการประกันตัวไหมครับ ไม่ฮะ ไม่มีเหตุจะคัดค้านนะฮะเพราะว่า เขามามอบตัวเองเขามาพบ
เองตามหมายเรียกนะฮะแล้วพยานหลักฐานร้อยละเก้าสิบ ร้อยละเก้าสิบนะฮะเรารวมไว้ในสำนวนแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับก็พลตำรวจเอกศิวราก็บอกว่าเนี่ย
จะพยายามทำให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ
ส่วนนี้ฮะฮีโร่ของใครหลายคน

หัวหน้าวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
พร้อมด้วยนายสุภกิจพรมมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
และเป็นเจ้าของโทรศัพท์ที่บันทึกเสียง
นอกจากนี้นะคะเดินทางไปพร้อมกันอีกนะคะ
ไปแล้วนะสองคนอีกหนึ่งคนค่ะนายจิตติสวัสดิ์สายเป็นลูกจ้างประจำ
ทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช
ที่คุยกับนายยงโดดเคลือผู้ต้องหา
และนายดำรงมูลสารนิติกรชำนาญการพิเศษ
สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

เดินทางไปพบพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน
เป็นการเข้าพบเป็นครั้งที่สามแล้ว
ผู้สื่อข่าวไปถามไปถามหัวหน้าวิเชียนเนี่ยนะคะ
ถามว่ามาหลายครั้งนี่กังวลไหม

และเขาก็มีข้อมูลที่จะสามารถสงสัยได้ตำรวจ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันยังไม่เคลียร์เรียกมากี่ครั้ง
ก็จะมาทุกครั้ง อ่า ไม่หนักใจ ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับคดีไม่ขอเปิดเผย ไม่ขอเปิดเผย บอกแบบนี้ ค่ะ ค่ะ

จะเรียกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาสอบเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
ส่วนเมื่อวานมีการสอบถามนายจิตติสวัสดิ์สาย
ซึ่งรายชื่อนี้สำคัญนะคุณ รายชื่อนี้สำคัญ เพราะว่าในคลิปเสียงที่เคยปรากฏนะ
พูดคุยระหว่างนายจิตติสวัสดิ์สายกับนายยงโดดเครือคนขับรถของนายเปรมชัยโดยนายสุภกิจ

เป็นผู้อัดคลิปเสียง

คนสองคนคุยกันแต่คนอัดอีกคนนึงนะ นะครับ

ว่าให้การยืนยันเรื่องการสนทนาตาม
คลิปเสียงหรือไม่

แล้วก็ออกมาหัวหน้าวิเชียนก็บอกไม่หนักใจ

ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามณกุล
ก็พูดว่านายวิเชียนให้การเป็นประโยชน์กับคดี
ซึ่งจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลเพิ่มอีกหนึ่งคนคุณ
ในข้อหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด

ใครที่จะถูกตั้งข้อหา
ร่วมกันติดสินบนอีกหนึ่งคนต้องรอดูนะ

เป็นการทำหน้าที่สอบสวนของปป
หลังจากนี้สำนวนนี้จะส่งให้กับปปช.
ชี้มูลความผิดต่อไปเพราะไปเกี่ยวเนื่องกับเจ้าหน้าที่นะคะ

เมื่อวานก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่สำคัญ
ในคดีของเจ้าสัวเปรมชัยนะฮะ